ช่วงนี้มาอัปเดตเรื่องของภาวะเศรษฐกิจการลงทุนกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวงนะคะ
วันนี้พูดคุยกันกับคุณธนรัฐอิสระกุล ผู้จัดการสายงานวิจัย

สวัสดีครับคุณมิ้นและก็สวัสดีครับพี่เอก เข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ ก็ สวัสดีครับ
สัปดาห์นี้ก็โอ้โหเป็นสัปดาห์ที่เริ่มต้นของปีใช่ไหมพี่ นะครับ ก็เมื่อวานนี้ ใช่ครับ
ตลาดหุ้นนี่ดูอึมครึมเหมือนฟ้าฝนกรุงเทพตอนนี้เลยนะ ปรับตัวลงนะครับ ปรับตัวลง
เพราะเมื่อวานนี้ลบไป เจ็ดจุดสี่ จุดนะครับ แล้วก็วอลุ่มซื้อขายโดยรวมอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสามพัน ล้านค่อนข้างเยอะทีเดียว เยอะมาก

แต่ที่น่าติดตามก็คือคนที่ขายสุทธิก็คือกองทุนนะครับขายไป สองพันสองร้อย ล้าน ขณะที่นักลงทุนต่างชาติยังกลับเข้ามาซื้อสุทธิ

แอล ที เอฟ เริ่มมีคนถ่ายถอนแล้ว ครบแล้วใช่ไหมพี่ ครบกำหนดก็เริ่มถ่ายถอน

แต่แนะนำท่านผู้ชมนะครับการลงทุนมันลงระยะยาว
จริงเนี่ยปีนี้พี่เอกยังมองเป้าตลาดยังดูดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะครับปีนี้นะครับจริงแล้วเนี่ยทางหลักทรัพย์บัวหลวงเราเอง
เรามองดัชนีสิ้นปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุด

ห้า เอง เก็บไว้อีกนิดนึงอดใจรอนิดนึงยังได้เวลาอยู่นะครับ โอ้โหยังถือว่ามี
เพราะว่าช่วงหนึ่งในช่วงธันวาเนี่ยมันวันหยุดยาว
คนส่วนใหญ่หรือว่ากองทุนหรือนักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะขายหุ้นออกมาก่อน ปรับพอร์ต ปรับพอร์ต
แต่ช่วงมกรานี่จะเป็นเริ่มต้นใหม่ของปีเป็นง่ายเริ่มต้นทำงาน
พอปรับแล้วก็เริ่มมาซื้อแล้วมั้ง เริ่มกลับมาซื้อเริ่มกลับมาสะสมหุ้น
แต่เขาอาจจะไม่ดันเพราะว่ามีแรงยังมีคนต้องการขายอยู่
ผู้จัดการกองทุนก็จะเอาหุ้นที่อยู่ในกองทุนเนี่ยออกมาขายในตลาด

นะครับ ก็มีเหตุการณ์หลายอย่างทีเดียวนะครับ เริ่มต้นด้วยส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบแล้วกันนะครับ
ถ้าดูจากราคาน้ำดิบเมื่อคืนนี้มีการปรับตัวลงมาเล็กน้อย
แท่นขุดเจาะเพิ่มขึ้น นะครับทำให้ราคาน้ำมันดิบมีการอ่อนตัวลงนะครับ อืม
แต่ปรากฏว่าในส่วนของฝั่งราคาทองคำในในตลาดโลกเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับ
จากทิศทางดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงไป
นะครับแต่อย่าลืมครับว่าตอนนี้เรากำลังพยายามติดตามดูเรื่องเกี่ยวกับของทางการขึ้นดอกเบี้ยของเฟด
ว่าจะขึ้นเท่าไหร่นะครับปีนี้เนี่ยคาดการณ์ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
แต่ถ้ามีการคาดการณ์ว่าจะขึ้นเร็วขึ้นเนี่ยนะครับอาจจะส่งผลกดดันต่อราคาทองคำได้
นะครับเพราะราคาทองคำเนี่ยถ้าเกิดอัตราดอกเบี้ยขึ้นราคาทองคำจะขึ้นไม่ได้นะ นะครับ ใช่ครับ
ก็เป็นปัจจัยลบที่กดดันราคาทองคำอยู่นะครับ
ขานรับกับทางตัวเลขอเมริกาเนี่ยช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ย
เขาบอกว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยค่าจ้างแรงงานเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นด้วย
นะครับเพราะฉะนั้นดูดีเนี่ยทางฝั่งที่คุณทรัมป์จะเข้ารับสาบานตอนวันที่ยี่สิบ

นะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงมากที่ทางเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย ถูกต้อง
อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่เราต้องติดตามกัน

ในแง่ของผลตอบแทนนะครับว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
เวลาเรามีการเลือกหุ้นแนะนำหุ้นให้นักลงทุน
นะครับเราก็จะมีเก็บสถิติเอาไว้นะครับแล้วก็เทียบกับตลาดว่าปีที่แล้วเนี่ยผลตอบแทนเมื่อเทียบกับตลาดแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาดูสไลด์กัน อ่าเพราะฉะนั้นในการ
สามารถซื้อหุ้นขายหุ้นปรับเปลี่ยนหุ้นได้ในพอร์ตนะครับ
แต่ในสิ่งหนึ่งที่สำคัญเวลาคุณซื้อขายหุ้นเนี่ย ต้องติดตามผลการลงทุนให้ได้ วัดผลให้ได้ นะครับพี่เอกนี่โดนวัดใช่ไหม เครียดไหม พี่ เครียดเหมือนกันนะเพราะว่านักวิเคราะห์ของเราเนี่ยเวลาจะแนะนำอะไรทีนึง ต้องมีการเขียนบทความขึ้น มานะ ครับต้องมีหลักการในการแนะนำถูกไหมพี่ อืม ใช่ วัดผล ครับ โจโดนวัดครับ โอ้เครียดเหมือนกันใช่ครับถูกต้องครับใช่ครับ
แล้วก็ต้องวัดผลออกมา โดยปกติจะเทียบกับตลาด

ส่วนพี่เอกผลตอบแทนที่แล้วเป็นปีที่แล้วเป็นยังไง
ถือว่าชนะตลาดนะครับผลตอบแทนอยู่ประมาณ

ก็สามารถปรับกลยุทธ์ ของการลงทุนก็ต้องมาปรับเปลี่ยน

มารถทำให้ผลตอบแทนชนะตลาดได้ ปีนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์ดี ยากเลยนะครับ แต่ นี่คือสิ่งหนึ่งที่สำหรับคุณอยากลงทุนเนี่ยต้องมี การวัดผล ใช่ครับ โอ้ปีนี้ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ครับใช่ครับ

อ่าใช่นะครับอันนี้มาดูภาพตลาดโดยรวมนะครับ
อึนตึงๆไหมพี่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงสลับกันอยู่หรือนิ่งๆอยู่แถวนี้ ครับนะครับ
ดัชนีที่เมื่อวานมีการปรับตัวลงมา เจ็ด จุดเนี่ยนะครับ
ซึ่งวันนี้ผมแล้วก็น้องเน็ตเนี่ยนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ก็จะเห็นได้ว่าตลาดที่ผ่านมาเนี่ยเป็นลักษณะการปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะครับ
ซึ่งแสดงถึงความแข็งแกร่งของตลาดเนี่ยมาให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ
ก็ปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยนะครับถ้าประเมินจากแนวรับดัชนีเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ
พันห้าร้อยห้าสิบ จุด ไม่น่าจะหลุดแถวนี้
ใช่หมายความว่าดัชนีนะครับถึงแม้มีการปรับตัวลงมาเนี่ย
แต่ถ้าสามารถยังยืนอยู่ที่แนวรับได้เนี่ยนะก็ถือว่าโครงสร้างแนวโน้มขาขึ้น
มันทำให้ภาพตลาดตอนนี้เนี่ยอาจจะมีความผันผวนเกิดขึ้น
เพราะว่าถ้าเกิดยังไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก็แนะนำว่ายังทยอยถือได้อยู่

นะครับอะถัดไปนะครับ จริงๆทุกคนอยากรู้เคล็ดลับพี่เอกในการทำผลตอบแทนปีที่แล้วเนี่ยมัน

ใช่ครับ นะครับจริงเราเรามีนวัตกรรมการลงทุนนะ
ที่เอาความคิดพี่เอ๋เนี่ยมาประมวลผลออกมาในรูปแบบหมีกับกระทิง
ถ้าเกิดเห็นกระทิงเยอะเนี่ยแสดงว่าภาพโดยรวมของหุ้นตัวนั้นเนี่ยดูดี
มีสัญญาณแล้วว่าหุ้นมีแนวโน้มที่จะมีการปรับตัวขึ้น
นะครับ นะครับ วันนี้ก็นำชาร์ตสไลด์สามให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า
เมื่อวานนี้เห็นว่าตลาดปรับตัวลงเนี่ยแต่ก็มีหุ้นชุดหนึ่งเนี่ยที่มีสัญญาณบวกในเชิงเทคนิคเกิดขึ้น อืม

วันนี้เราก็เลยขอนำเสนอมาตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ
เลือกมาตัวหนึ่งนะครับ แต่จริงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยถูกมีหลายตัวเลยนะ
ยิ่งเห็นกระทิงขึ้นเยอะนี่แสดงว่าความแรงของสัญญาณค่อนข้างดี ค่อนข้างดีแล้ว
นะครับแต่พี่เอกบอกว่าเอากลางหน่อยเลือกหุ้นที่เป็นไฮไลท์หน่อย
อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเห็นว่าโปรแกรมเนี่ยสามารถคัดเลือกได้

ก็เอาหุ้นที่เป็นไฮไลท์ให้ดู นะครับ นี่แหละครับคือการวิธีการเลือกหุ้นแล้วก็ อืมครับ
การลงทุนแบบนักเก็งกำไร นะครับแล้วก็ต้องวัดผลให้ได้แบบนี้ด้วยนะ ใช่ครับต้องวัดผลถูกต้อง

ค่ะ ขอบคุณคุณธนรัตน์แล้วก็คุณสินธนันด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้
ถ้าใครแคปหน้าจอไม่ทันเดี๋ยวขึ้นออนไลน์ในยูทูปให้ไปกดติดตามกันได้
แล้วก็ไปดูกันได้อีกทีนึงนะคะว่าโปรแกรมการคัดเลือกหุ้นเนี่ยตัวไหนน่าสนใจตัวไหนดีค่ะ